ดูเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลมีทั้งการวิพากษ์แล้วก็มีทั้งการวิจารณ์ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการตอบข้อสอบมิติใหม่ค่ะ วิชา
ประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยการเขียนคำตอบของนิสิตมบุรพา
เขียนเนื้อเพลงประเทศกูมีลงไปเป็นคำตอบ
ค่ะ นี่คนโพสต์เนี่ยคืออาจารย์นะคะ อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียว
เป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบูรพา
โพสต์ภาพเนี่ยกระดาษคำตอบของนิสิตชั้นปีหนึ่งคนหนึ่ง
ข้อสอบอัตนัยคือข้อสอบเขียนค่ะ วิชาประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ย
เขียนมาเป็นบรรทัศน์เลย เนื้อเพลงประเทศกูมี
ผมอยากทราบว่าคำถามที่อาจารย์ถามนิสิตเนี่ยถามอะไร
คืออาจารย์บอกว่าอาจารย์อึ้ง คือไม่รู้จะให้คะแนนยังไงดี หรือแบบไหนดี
คืออาจารย์โอลันเขียนบรรยายแคปชั่นไว้ใต้ภาพนี้ว่า
การเขียนข้อสอบแนวใหม่ วิพากษ์การเมืองไทยแบบถึงรากถึงโคน
อาการหนักแล้วประเทศกูก็มี

คือไม่รู้จะให้คะแนนอย่างไรในเกณฑ์ไหนดี
เพราะในเนื้อเพลงมันก็บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์การเมืองไทยแล้วนะ
แสดงว่านักศึกษาคนนี้ร้องเพลงได้ทั้งเพลงเลยเหรอ
ก็คงจะต้อง ถึงเขียนได้ครบขนาดนี้ใช่ไหม
อฟังเสียงอาจารย์
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อคืนที่ผ่านมา เฟซบุ๊กจอสอร้อยนะคะ
โพสต์ภาพขณะกลุ่มเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดสุธิวราราม
มาเล่นดนตรีเปิดหมวกบริเวณท่าเรือสาธรณ์ค่ะ
ไปเจอชาวจีนกำลังจะกระโดดจากสะพานสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ฆ่าตัวตาย

นักเรียนกลุ่มนี้ก็โอ้โหรีบวิ่งเข้าไปหาเลย
พูดคุยพูดจาเกลี้ยกล่อมด้วยภาษาจีนนะ

ชายชาวจีนคนนี้มีท่าทีอ่อนลงแล้วก็ยอมลงมาจากราวสะพาน
ก่อนที่จะส่งตัวต่อให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิและตำรวจดูแลต่อไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายชยุทธพงษ์ดวงแก้วหรือว่าน้องแชมป์
เป็นนักเรียนชั้นมหกเป็นประธานนักเรียนด้วย
ก็เป็นกลุ่มคนที่นำนักเรียนมาเล่นดนตรีเปิดหมวกที่ท่าเรือสาธรณ์นี่แหละค่ะ
น้องแชมป์เล่าให้ฟังว่าคือเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วย
แล้วเพื่อนในกลุ่มบางคนเรียนโปรแกรมภาษาจีนไง
เดี๋ยวนี้อินเตอร์เนี่ยไม่ได้มีแต่ภาษาอังกฤษแล้วมันมีภาคภาษาจีนด้วย
ก็พูดภาษาจีนได้ก็เลยไปคุยพูดจาให้เขาเย็นลงให้เขาอ่อนลง
ซึ่งเวลาต่อมาเฟซบุ๊คของน้องแชมป์ก็มีการโพสต์ภาพและข้อความเขียนบอกว่า
ทุกอย่างมีทางออกอย่าคิดสั้นนะครับ
ขอให้คนจีนคนนั้นได้กลับประเทศ
เออก็เป็นจะเรียกว่าอะไรเรื่องราวของนักเรียนนักศึกษา ที่เกิดขึ้น น่าชื่นชม นะครับ
แต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าโพสต์ก่อนหน้านี้เนี่ยตกลงอาจารย์ให้คะแนนอะไรไป

เออแล้วอาจารย์ไม่ได้บอกด้วยไงว่าคำถามอะ

วิพากษ์วิจารณ์การเมืองแบบถึงรากถึงโคน
แต่เหมือนอาจารย์ประทับใจนะ ถึงได้โพสต์ขนาดเนี้ยนะ
ประทับใจในแง่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ